ช่วงนี้ดูเรื่องของคนกับเทคโนโลยีกันหน่อยนะคะ

มักจะมีคนเอาคนที่เป็นมนุษย์เราเนี่ย

แล้วก็ถือว่าท้าทายมากกับการแข่งเล่นโกะ

ล่าสุดนะคะถือว่าเป็นความสำเร็จของมนุษย์แล้ว
เพราะว่าแชมป์โกะโลกชาวเกาหลีใต้

ซึ่งเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้สำเร็จค่ะ
นายลีเซดอนแชมป์โกะโลกชาวเกาหลีใต้
ในที่สุดก็สามารถคว้าชัยชนะครั้งแรก
จากการแข่งโกะหรือว่าหมักล้อมกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ชื่อว่าอัลฟาโกะไปได้สำเร็จนะคะ

พ่ายแพ้ให้กับโปรแกรมนี้มาถึงสามครั้งรวด
นับตั้งแต่การแข่งขันเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
ลีไซดอนให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าก่อนแข่งเนี่ย
รู้สึกกังวลเหมือนกันว่าจะแพ้ติดต่อกันเป็นครั้งที่สี่หรือเปล่า
แต่พอได้ชัยชนะมารู้สึกดีใจมาก
เพราะว่าชัยชนะในครั้งนี้มีค่ามาก
และเขาก็บอกว่าจะไม่ยอมแลกชัยชนะนี้กับอะไรในโลกนี้ทั้งสิ้นค่ะ
หลังจากนี้เขาจะต้องเตรียมตัวแข่งกับอัลฟาโกอีกหนึ่งเกม

ซึ่งก็จะเป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายของเขาแล้วก็โปรแกรมอัจฉริยะนี้แล้วนะคะ
ซึ่งถึงแม้ว่าถ้าหากวันอังคารนี้นายลีจะเอาชนะได้อีก
เงินรางวัลจำนวน หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐก็จะยังตกเป็นของอัลฟาโกะอยู่ดี
เพราะว่า สาม เกมแรกเนี่ยอัลฟาโกะเป็นผู้ชนะค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะคะชัยชนะครั้งนี้ทำให้ลีกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญหมากล้อมคนแรกที่สามารถเอาชนะอัลฟาโกะได้
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะอัลฟาโกะเคยเอาชนะนายฟานฮุยแชมป์โกะชาวฝรั่งเศสเชื้อสายจีน
ซึ่งเป็นคนแรกที่ท้าประลองกับอัลฟาโกะได้ถึง ห้า เกมรวดมาแล้ว
ฉลาดเทียมที่สร้างขึ้นให้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต
ซึ่งผู้พัฒนาระบบรายหนึ่งที่เดินทางมาชมการแข่งขันอย่างใกล้ชิดบอกเลยนะคะว่า
การแข่งขันครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงข้อผิดพลาดของอัลฟาโกะต่อไป
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับนายลีจากใจจริงด้วยค่ะ
อย่างน้อยสมองมนุษย์ก็สามารถชนะสมองกลได้บ้างนะครับ
จริงเราเป็นคนคิดค้นและสร้างขึ้นมานะ